ส่วนเรื่องนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะครับคุณนัท
ผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกรุมทำร้ายนะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงรุมทำร้ายเขาค่ะ
ถูกต่อยหมัดเดียวลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ถูกผู้หญิงเนี่ยรุมทำร้ายซ้ำ
จนสุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิตและนี่คือเบาะแสที่มีล่าสุดในตอนนี้นะคะที่มีในตอนนี้
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะโดนชก หนึ่งหมัด ลงไปนอนกอง เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงสามคนนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้าไปรุมทำร้ายผู้ชายคนนี้ ครับล่วงเลย
เรียกว่าลุมทำร้ายซ้ำนะคะอย่างเมามันเลยทั้งสามคนนะคะสุดท้ายผู้ชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตค่ะเนี่ยค่ะ ผู้ที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือนายธีรเดชออนกิจนะคะอายุสี่สิบสองปี เราไปฟังเสียงจากภาพในกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ

ทำร้ายเขาแล้วมีนับด้วยเนี่ยค่ะ เรานับให้ดูว่าเขาเตะเขาทำร้ายไปกี่
ครั้งนะคะคุณกิ่งการออนกิจซึ่งเป็นน้องของผู้ตายเล่าให้ฟัง
แบบนี้ค่ะตอนตีสามวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้หญิงขับรถเก๋งมาส่งพี่ชายที่บ้านก็ขับรถพี่ชายนะคะ
ผู้หญิงขับมาพี่ชายนอนอยู่เบาะหลังแล้วอยู่ในสภาพหมดสติ
แล้วก็มีอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเพื่อที่จะรับผู้หญิงคนที่ขับรถเนี่ยกลับไป
ก่อนเขาจะกลับเขาบอกว่าพี่เมาแล้วล้ม
แล้วติดหนี้ร้านอาหารห้าร้อยกว่าบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงินไปจ่ายด้วย
เขาบอกกับเธอแบบนั้นญาติเขาก็เลยไม่สงสัยอะไร
เพราะว่าพี่ชายก็นอนอยู่ข้างหลังแล้วก็เหมือนจะกรนอยู่ด้วย
พ่อเอาผ้าห่มมาห่มให้แล้วก็ให้พี่นอนในรถ
เนื่องจากว่าพี่ตัวใหญ่จะอุ้มขึ้นบ้านก็อุ้มไม่ไหว
ก็ให้นอนในรถไปก่อนแต่ปรากฏว่าตอนเช้าแม่จะมาปลุก
พบว่ามีเลือดไหลออกจากปากจมูกและหู
ตรวจดูอีกทีนึงปรากฏอ้าวเสียชีวิตแล้วค่ะ
ทราบต่อมาว่าคนที่ต่อยพี่ชายเนี่ยก็คือนายเบิร์ต
เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบแล้วเพิ่งออกจากคุกมาได้หนึ่งปีนะคะ
ส่วนผู้หญิงในคลิปที่ทั้งต่อว่าต่อว่าและลุมกระทืบซ้ำเนี่ย
ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในร้านที่เกิดเหตุอันนี้คือการคาดเดานะคะ
ทีมข่าวเนี่ยไปที่วัดสายใต้ซึ่งวันนี้ตอนบ่ายครอบครัว
คุณวันดีแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่าแพทย์สรุปสาเหตุ
การเสียชีวิตว่าเกิดจากเลือดข้างในสมอง
เนื่องจากศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง
ส่วนเรื่องคดียังไม่รู้เลยว่าตำรวจแจ้งข้อหาอะไรกับผู้ก่อเหตุบ้าง
อยากขอเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชายด้วยนะคะ
ทางผู้อำกับสพเมืองลำปางบอกว่า
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
กับนายธวัชชัยหรือในเบิร์ตไปแล้วหนึ่งราย
ส่วนผู้หญิงอีกสามคนที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด
และคนอื่นตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ค่ะ